สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่จริงวันนี้มีเรื่องต้องลุ้น
เรื่องใหญ่สองเรื่อง คือเรื่องวัคซีน
เรื่องวัคซีนนั่นมาถึงเรียบร้อยแล้ว
แผนการกระจายไปฉีดจังหวัดไหนยังไงมีหมดแล้ว
เดี๋ยวรายละเอียดก็ก็จะตามมา
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นแนวแนวการเมืองต้องลุ้นกันก็คือ
รอลุ้นคดีที่เราเรียกว่าคดีกบฏกปปส.
ซึ่งณขณะนี้ขณะที่กำลัง ออกอากาศอยู่ขณะนี้
เป็นช่วงเวลาที่ศาลกำลังพิจารณา
คดีนี้จำเลยที่หนึ่งก็คุณสุเทพเทือกสุบัน
แล้วคำตัดสินจะออกมาเป็นยังไง อันนี้น่าลุ้น
เพราะว่าการตัดสินของคดีนี้
มันจะมีผลต่อทางการเมืองด้วย
กล่าวคือ ถ้าผลออกมาเป็นลบ
สารชั้นต้นตัดสินว่าผิดถึงแม้ว่าจะเป็นศาลชั้นต้น
แต่ว่าในรัฐมนูลใหม่ ปีหกศูนย์เนี่ย
เขียนว่าคดีแบบนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นศาลชั้นต้น
แต่จะมีผลให้คนที่ดำรงตำแหน่งการเมือง
ต้องพ้นตำแหน่งในทันทีครับ
มาตราที่ระบุเรื่องนี้ก็คือมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บเจ็ด
อ้าวทีนี้ ก็ลองไล่เลียงดูสิครับว่า
จำเลยในคดีนี้ มีกี่คน ที่เป็นรัฐมนตรีอยู่
ในขณะนี้สามคนครับ

คนที่สองคุณณัฐพงษ์ทีพสุวรรณ รัฐมนตรีศึกษา
และคนที่สามคุณถาวรเสนเนียม
สามคนนี้กำลังเป็นรัฐมนตรีอยู่
ถ้าสารตัดสินวันนี้ว่ามีความผิด
ต้องออกพ้นสภาพความเป็นรัฐมนตรี
แล้วที่เป็นสอสอเหมือนกันครับ
ที่เป็นสอสอถ้าผลตัดสินว่าผิด

อดีตพระพุทธอิสระอย่างนี้

สุริยสัยกตศิลาสำราญรอดเพชร

นี่คนดังนะที่จริงมีอีกเยอะเลยครับ
รวมกันแล้วทั้งหมดสามสิบเก้าคน
รวมกันแล้วสามสิบเก้าคน ทีนี้ ลองฟังข้อหาสิครับโอ้โหข้อหาใน
คดีเนี้ย ดุเดือด รุนแรงครับ ลองฟังนะครับ ข้อหาเขาบอกว่า ร่วมกันมั่วสุม ร่วมกันมั่วสุมเป็นอั้งยี่ซ่องโจร กองกำลังแบ่งหน้าที่กันกระทำความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักรฐานเป็นกบฏเพื่อล้มล้างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ขออภัยครับ เปลี่ยนแปลงระบบการปกครองทั้งอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารและอำนาจตุลาการ
โดยร่วมกันยุยงปลุกระดมให้ประชาชนทั่วประเทศกระด้างกระเดื่องร่วมชุมนุมขับไล่ก่อความไม่สงบ
เพื่อขับไล่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีณขณะนั้นให้ออกจากตำแหน่ง รวมทั้งขัดขวางการเลือกตั้งสสทั่วไป
เพื่อมิให้นายกรัฐมนตรีและคอรมอชุดใหม่ เข้าบริหารประเทศ ให้ข้าราชการระดับสูงรายงานตัวกับกปส.
จากนั้นกปปสก็จะแต่งตั้งคณะบุคคลเข้าบริหารประเทศเป็นรัฐบาลของประชาชน เป็นรัฐาธิปัตย์
ซึ่งจะออกคำสั่งแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและคอรมอโดยจะนำรายชื่อขึ้นกราบบังคมทูลเอง
ถัดมา รวมทั้งจัดตั้งกองกำลังส่วนหนึ่งพร้อมอาวุธเข้าไปบุกยึดสถานที่ราชการและหน่วยงานสำคัญสำคัญหลายแห่ง
เช่น ทำเนียบรัฐบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจนครบาล สำนักงานเขตหลักสี่ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร
เพื่อไม่ให้รัฐบาลบริหารราชการแผ่นดินได้ รวมทั้งปิดกั้นขัดขวางเส้นทางคมนาคมขนส่ง
เป็นเหตุให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ยังไม่พอครับ

ช่วงระหว่างวันที่สิบสามมกราถึงสองมีนาห้าเจ็ด
พวกจำเลยได้บังอาจปิดกรุงเทพมหานครด้วยการตั้งเวทีปราศัยทั่ว
กรุงเทพมหานครรวมเจ็ดจุด ปิดกั้นเส้นทางการจราจรจัดตั้งกองกำลัง
รักษาพื้นที่วางเครื่องกีดขวางไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้อง
การกระทำพวกจำเลยล้วนไม่ชอบด้วยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ
เพื่อล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงอำนาจบริหารตามรัฐธรรมนูญ
แล้วก็บอกว่าเหตุเกิดในกรุงเทพมหานครและอีกหลายท้องที่
ทั่วราชอาณาจักรเกี่ยวพันกัน
นี่นี่คือการบรรยายความผิด
ทีนี้พอบรรยายความผิดแล้ว
โจทย์ก็ขอให้ศาลลงโทษ ในหลายมาตรา
อันนี้ เราไม่รู้ไม่ต้องไปดูในรายละเอียด
ซึ่ง โทษแต่ละมาตราเนี่ย รุนแรงทั้งนั้นครับ
โทษแต่ละมาตรานี่ดูเดือดรุนแรงทั้งนั้น
ฉะนั้นขณะนี้กำลังรอรุ้นกันอยู่

จะเป็นยังไง ถ้าผลออกมาในเชิงบวก
ก็ก็จะอาจจะมีการอุทธรณ์ฎีกากันต่อเดี๋ยวค่อยว่ากัน

รัฐมนตรีพ้นหน้าที่ทันทีสสพ้นหน้าที่ทันที
แล้วใครที่เป็นข้าราชการอยู่ ก็พ้นหน้าที่ทันที
นี่คือเรื่องที่กำลังลุ้นกันอยู่
ส่วนข่าวที่ผมเอามาขีดเส้นใต้เมื่อวาน
ผลพวงจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจจากการโหวตลงคะแนน
จากการแหกมติโผไม่ทำตาม โผของฝ่าย พรรคของตัวเอง
ซึ่ง ที่จับตามองมากที่สุดคือเรื่องของสสที่เขาเรียกตัวเองว่ากลุ่มดาวฤกษ์
ที่คุณวัฒนยาวงโอภาสีเป็นแกนนำกลุ่ม
เรื่องนี้ ความคืบหน้าวันนี้เป็นยังไงครับ
ความคืบหน้าวันนี้เป็นข่าวมาจากเมื่อวานคือ
อนุทินยังไม่หาย ยังไม่หายคาใจพลังประชารัฐ
นี่หัวข่าวบอกรอดูผลสอบกวนเดียแหกมติพรรค
นี่คุณอนุทินหัวหน้าพรรค
รายละเอียดก็คือว่า ยังติดใจอยู่
แต่ว่าคุณอนุทินก็บอกว่าเขาเข้าใจนายก
เขาเข้าใจพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรค เพราะเคารพนับถือกันอยู่
แต่ว่ายอมรับว่าติดใจกลุ่มของคุณวทัญญา
ฝ่ายของกลุ่ม คุณวทัญญา คุณวทัญญาบอกว่ายังไงครับ
ลองดูสิครับหนักเข้าไปอีกเลย
ไม่ห่วงอยู่แล้วเพราะตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานความสุจริต
ไม่มีอคติใด
แต่ว่าประโยคนี้สิครับ กรณีรถไฟฟ้าสายสีส้ม
ถือว่าความผิดสำเร็จชัดเจน เห็นได้จากเอกชน
ที่เสียหายฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางแล้ว
โอ้โหคำให้สัมภาษณ์นี้ ในทางการเมือง เขาเรียกว่า
นอกจากไม่ผ่อนลงแล้วเนี่ย ยังจะยิ่งหนักขึ้นกว่าเก่า
ถ้าจะเรียกว่าท้ารบท้าชนก็ไม่ผิด แล้วเป็นการขยายแผลเล็กให้กลายเป็นแผลใหญ่
นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในพรรคร่วมรัฐบาลโบราณเขาว่า
สนิมเนื้อเกิดแต่เนื้อในตนสนิมเกิดแต่เนื้อในตน
แล้วถ้าลองส่องเข้าไปตอนนี้
แต่ว่าตอนนี้ส่องเข้าไปในพักร่วมรัฐบาล
ระหว่าง พลังประชารัฐกับภูมิใจไทย
ระหว่างพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

เด็นเรื่องของการเมืองที่เราต้องติดตามกันนะครับ